ก็เน้นย้ำนะครับนอกเหนือจากการติดตามดู
ในบ้านเราก็มีการถ่ายทอดนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเรือยาวประเพณีที่น่าสนใจ
ซึ่งพรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีนะครับจะมีโอกาสถ่ายทอ
ให้ผู้ชมนั้นได้ติดตามกันนะครับ

สำหรับการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบริณฑระเทพยพรางกูลนะครับ
ก็แน่นอนครับการจัดการแข่งขันนั้นจัดที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
เขื่อนท่าน้ำนนทบุรีตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า สิงหาคมก็คือเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ
ซึ่งวันนี้เป็นวิธีเปิดการแข่งขันได้รับเกียรติจาก
นายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธาน
วันแรกของการแข่งขันครับมีการชิงชัยทั้งสิ้น
คู่แข่งขันกันสองรอบเที่ยวแรกแล้วก็กลับสายน้ำ
นะครับประกอบไปด้วย สามสิบ ฝีพายหญิง สามสิบ ฝีพายกหนึ่ง สามสิบ ฝีพายกสอง แล้วก็ ห้า
ฝีภายก๑กับห้าสิบห้าฝีภายก๒
คู่เปิดสนามครับสามสิบฝีภายหญิงเที่ยวแรกนะครับ
พลังศรัทธาเอาชนะพรเทพศิรินทรไปก่อน
แล้วก็ประเภท ห้าสิบห้า ฝีพายกหนึ่งเที่ยวแรก
เจ้าแม่ประดูทองนะครับพายเอาชนะสามบีบีหนุ่มเมืองนน
แล้วก็คู่ไฮไลท์ห้าสิบห้าฝีภายกสอง
พรพญาตากนะครับแชมป์สนามนี้เมื่อปี
พบกับเทพทักษิณครับแชมป์สนามนี้เมื่อปี
ก่อนที่เทพทักษิณนั้นจะพายเข้าเส้นชัยไปขาดลอย
แฟนติดตามกันได้นะครับการถ่ายทอดสด
การแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดในรอบชิงชนะเลิศ
ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า สิงหาคมทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ช่อง สามสิบสอง ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ